มาตามกันต่อกับเรื่องราวชะตากรรมของหนูน้อยลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งสี่คนพี่น้องเนี่ยตกลงมาจากห้องพักที่รามคำแหงนะครับ

สี่นะฮะเสียชีวิตไปคนหนึ่งคือน้องคนเล็กชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว
อีกสามคนตอนนี้สองคนอยู่ในช่วงพักฟื้นหลังจากบาดเจ็บหนักนะครับ
แต่ว่านอกจากอาการบาดเจ็บของน้องทั้งสามคนแล้วเนี่ย
ปัญหาใหญ่ก็คือการดูแลเด็กทั้งสามคนระหว่างพ่อกับแม่

ที่ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะดูแลกันแบบไหนอะไรยังไง

ทั้งที่เบื้องต้นศาลก็บอกว่าให้มีสิทธิ์เท่ากัน

วันนี้พ่อไปแจ้งความนะครับ

ตกลงมาจากตึกชั้นสี่ย่านรามคำแหงที่เป็นที่พัก
ไปกับทนายความแล้วก็เพื่อนนะฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอหัวหมาก

กับแม่ของเด็กอดีตภรรยา
ที่ชื่อว่านางสาวรัติการประกายแก้ว
โดยนายมาเซลบอกว่าตอนนี้ถูกกีดกัน

ทั้งที่ก็ตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยวันนี้นายมาเซลได้นำเอกสารที่เป็นข้อตกลงที่ทำกันไว้
ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่เกิดเหตุ
มีนางสาวรัติการแม่ของเด็กมีตัวของนายมาเซล
แล้วก็พยานลงลายมือชื่อเป็นหลักฐานเรียบร้อย
ก็ใช้เวลาพูดคุยกับตำรวจอยู่สักสองชั่วโมงครึ่ง
นายมาเซลบอกว่าเขาถูกกิดกันทุกวิถีทางจากแม่ของเด็ก
ทั้งที่มีเอกสารจากศาลที่ตัดสินให้เขามีสิทธิ์ดูแลเด็ก

ขณะนี้ในเมื่อเรื่องทางคดีที่ลูกตกอาคารมาบาดเจ็บและเสียชีวิตยังไม่สิ้นสุด
และทางแม่ของเด็กที่ลูกอยู่ด้วย
ก็ยังไม่เคลียร์ว่ามีส่วนกับการทำให้ลูกเสียชีวิต
เพราะว่าไม่ได้อยู่ดูแลลูกหรือไม่ทางคดียังไม่จบ
ทำไมถึงยังได้ใกล้ชิดกับเด็กอยู่
แต่ตัวเขากลับไม่ได้ใกล้ชิด
ตั้งแต่เกิดเหตุไปเยี่ยมลูกทุกวัน
แต่ว่าสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยถูกกิดกันเข้าเยี่ยมไม่ได้เลย
ก็เลยจำเป็นต้องมาให้ตำรวจช่วย
ส่วนเรื่องเงินบริจาคที่แม่เด็กได้ไปนั้น
นายมาเซลบอกว่าไม่อยากรับรู้ว่าแม่เด็กเอาเงินไปทำอะไรยังไงบ้าง
และตัวแม่ของเด็กอดีตภรรยาของเขาก็ไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้ให้ทราบด้วย
ส่วนตัวเขาเองยอมรับว่าเปิดบัญชีธนาคารจริง
เพื่อนำเงินมาช่วยรักษาพยาบาลลูกมาเป็นค่าศึกษาของลูกในอนาคต
เงินที่ได้รับบริจาคมาก็มาจากฝ่ายญาติของเขาที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็เพื่อนของเขาด้วย
ซึ่งก็มีเงื่อนไขกับทางธนาคารชัดเจนว่าเงินทั้งหมดในบัญชีของเขาที่เขาเปิดมา
จะไปเบิกถอนได้ต้องมีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลไปยื่นเป็นหลักฐานกับทางแบงค์เท่านั้น
ถึงจะเบิกได้ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นจะมีผู้ดูแลบัญชีที่ต้องเซ็นเบิกร่วมกัน
ถึงจะเอาเงินออกมาได้ เพราะฉะนั้นการที่มี เฟซบุ๊ก ไปอ้างว่า
ตรวจสอบกับธนาคารแล้วว่าเงินในบัญชีนี้เขาถอนไปใช้ส่วนตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
คือเราไม่ทราบนะคะว่าเพจนี้หรือเฟสนี้เป็นของใครหรือมีตัวตนจริงหรือเปล่าเราไม่ทราบ
กรุณาค่ะคือคุณคุยกันคุณคอมเพลนฝ่ายแม่ฝ่ายพ่อทางคุณพ่อไม่สนใจ
เพื่อนคุณพ่ออาจจะมีการตอบกลับกันเพราะความเขาก็ห่วงเพื่อนเพื่อนคุณพ่อห่วงเขา
เพื่อนคุณแม่หรือคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณแม่แล้วห่วงเราไม่ทราบ
แต่ที่ประเด็นที่คุณพ่อและพี่ได้ผ่านทางพี่มาว่าช่วยบอกสื่อด้วยบอกว่าท่านนี้คุณธิดารัตน์เนี่ยว่าคุณจะคอมเมนต์กันเราไม่ว่า
แต่ล่าสุดคือคุณเข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาไปเช็คกับทางแบงค์ว่าบัญชีนี้คุณพ่อโกหก
จริงบัญชีนี้คุณพ่อสามารถไปเบิกมาใช้ได้เอง คือคุณเป็นใครอะ
แบงค์เขาคงไม่ได้ร่วมมือกับคุณมามาเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าคุณอย่าพูดอะไรซึ่งมันไม่เป็นความจริงมันเสี่ยงกับการที่คุณจะโดนฟ้องแล้ว
คุณชะนันวัฒน์นี่ก็เป็นเพื่อนของคุณมาเซลมาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้นะครับ
เพราะว่าแม้จะมาเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่ไทย
แต่ก็ยังพูดไทยได้ไม่ชัดเจนอะไรมากนักนะครับ
นายมาเซลยังฝากไปถึงแม่เด็กบอกว่า
ถ้าต้องการอะไรเนี่ยขอให้บอกเขา
เขาจะได้ทำตัวถูกว่าต้องการแบบไหนยังไง

แล้วก็หันมาทำเพื่อลูกก่อนเป็นอันดับแรก
เนื่องจากตอนนี้ลูกยังต้องรักษาพยาบาล

พอลูกหายดีแล้วเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกในอนาคต
ก็ขอให้ไปว่ากันในชั้นศาลเอาให้ถูกต้องเอาให้ชัดเจน
เรื่องต้นตอนนี้ขอว่าอย่ากีดกัน
ขอให้รับการช่วยเหลือจากตัวเขา
จะได้ช่วยกันดูแลลูกทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วย
และหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปประสานกับ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ขอให้เข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเขาไม่ไว้ใจที่จะให้ลูกอีกสามคน
อยู่ในความดูแลของนางรัติการอีกต่อไป
ทีนี้ทางทนายความค่ะนางนัฐกรนะคะ
ก็บอกว่าการที่พ่อกับเด็กจะได้เจอหน้ากัน

คือพ่อกว่าจะได้เจอลูกอะนะคะ

แต่แม่เนี่ยต้องให้พ่อเด็กดำเนินการหลายขั้นตอนมาก
ส่วนขนมที่พ่อซื้อไปให้
แม่ยังบอกอีกว่าขนมนี้จะไม่ให้ลูกกิน
ขนมที่เอาไปให้ลูกซื้อไปให้ลูก

อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่เขาก็บ่นในขณะที่ถ่ายวีดีโอไปเธอก็บ่นไปอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายวีดีโอเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยฉันเนี่ย
อนุญาตให้เยี่ยมลูกแล้วนะ แต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เลยทุกวันนี้เราลำบากมากทนายกว่าจะ ได้ไปพบพ่อกว่าจะได้ขึ้นพบลูก
โอ้โหต้องฝ่าด่านทุกด่านขึ้นไปกว่า
วันไหนที่ผออยู่ก็รู้สึกอุ่นใจ
วันไหนผอไม่อยู่ลำบากมาก

เนี่ยค่ะนายมาเซลเขาไปเยี่ยมลูกนะคะ
เด็กชายลูก้าฟรองโซโบเรลอายุ สิบเอ็ด ปี
และเด็กหญิงพาเมล่าหรือน้องดีดี้สิบปี

คือพ่อก็ซื้อขนมโดนัทไปฝาก
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็มีสื่อไปรออยู่เยอะแล้วอะค่ะ
ตอนที่พ่อขึ้นลิฟต์ไปได้ยินเสียงเด็กร้อง
ก็เลยถามถามว่าใช่เสียงลูกเขาหรือเปล่า

พยาบาลก็เลยเดินเข้าไปดูในห้องที่น้องพักรักษาตัวอยู่นะคะ

พ่อก็น่าเครียดเลยผู้สื่อข่าวรายงานให้ฟังแบบนี้

พยาบาลก็เดินมาแจ้งบอกว่าวันนี้แม่ไม่อยู่
ยายอยู่คนเดียวให้พ่อเข้าเยี่ยมได้เลย

ทนายความก็ไม่ให้เข้าก็ให้รอข้างนอก
พอพ่อเข้าไปเสียงเด็กร้องก็เงียบนะคะ
เสียงเด็กร้องเงียบแต่มีเสียงผู้ใหญ่โวยวายแทน

พยาบาลก็มาบอกว่าเป็นเสียงของคุณยาย
สุดท้ายเนี่ยเขาก็เชิญพ่อให้กลับไปก่อน
จะได้ยินเสียงเด็กร้องมาไกลไง

นายมาเซลเข้าไปเยี่ยมลูกนะครับ
ออกมาก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายนี่ขอโทรศัพท์มาถ่ายภาพ

แล้วก็ให้ช่วยโทรศัพท์ถามแม่ให้หน่อยว่า
แท็บเล็ตที่พ่อซื้อให้อยู่ไหน
นายแมแซวก็บอกว่าเอาซิมมือถือที่เป็นซิมของลูกโทรกันแล้วกัน
ถ้าใช้เบอร์พ่อเนี่ยสงสัยแม่จะไม่รับ

ส่วนยายที่อยู่ที่โรงพยาบาลบอกว่า
ก็เด็กทำแท็บเล็ตพังไปแล้วไง

เขาบอกว่าอันนี้เขาอ้างกับเรานะ
บอกว่าแม่เนี่ยเอาไปจำนำ
เอาแท็บเล็ตลูกไปจำนำนะครับ

นายมาเซลบอกว่าเป็นห่วงอาการของน้องลูก้ามากนะครับ
เพราะสัมผัสได้ว่ายังมีความผิดปกติบางอย่าง
หลังจากตกลงมาจากอาคารชั้นสี่ของที่พัก
โดยเฉพาะเรื่องของการกระทบกระเทือนที่สมอง
ซึ่งไม่รู้ว่าแม่ได้บอกกับแพทย์เรื่องนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เขาอยากให้ลูกไปทำทีซีสแกน

ส่วนน้องดีดี้วันนี้ก็มองพ่อแล้วก็ยิ้มให้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จะเอาหมอนมาปิดหน้าอยู่ตลอดเวลา

วันนี้ที่เขาเห็นน้องลูก้าเนี่ยรู้สึกว่า
เขาตกลงมามันจะมีปัญหาทางด้านสมอง
เหมือนกับด้านสมองอาจจะไม่ค่อย

ได้แจ้งกับคุณหมอหรือเปล่าด้วยประเด็นอย่างนี้
คือดีดี้วันนี้คือเขาแอบมองคุณพ่อ
ไม่ร้องไม่เอาหมอนปิดมาก
ยิ้มแล้วก็แอบฟังคุณพ่อว่าเอาของไปให้เขา
คือผลดีขึ้นผลบวกขึ้น

น้องลูก้าที่ร้องกับคุณพ่อ
เพราะว่าเขาอยากให้คุณพ่อเอาโทรศัพท์คุณพ่อโทรหาคุณแม่
แต่คุณพ่อไม่แน่ใจว่าที่จะให้โทรโทรด้วยเรื่องอะไร
จะให้คุณพ่อคุยกับคุณแม่เรื่องอะไร

น้องลูก้าประสงค์ให้คุณพ่อโทรหาคุณแม่

แต่คุณยายไม่โทรศัพท์เผื่อคุณยายหันมาตะคอกใส่เด็ก

ซึ่งคุณมาซี่ก็งงว่าเอาในเมื่อคุณมีโทรศัพท์เด็กอยากให้โทรหาแม่
ทำไมคุณยายไม่หยิบโทรศัพท์แทนที่คุณยายจะโทรศัพท์
แต่กลับกลายมาเป็นคุณยายมาตะคอกใส่เด็กทั้งสองใส่คุณพ่อ
ซึ่งเขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจตรงคุณยายตรงนั้น
ไม่รู้ว่าทำไมคุณยายต้องตะคอกเสียงดังหรืออะไรของแก
นี่คือมันเป็นปกติของพวกเขาที่มาซี่บอก
คือเขาบอกที่คุณยายเสียงดังพยาบาลเองก็พยายามจะระงับคุณยายให้เงียบลงให้เงียบลง

นายมาเซลเคยให้ข้อมูลนะฮะบอกว่าเขาเชื่อว่าที่ลูก
บอกว่าลูกกลัวเขาไม่อยากใกล้เขาเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะนะ
แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวดีดี้ก็เริ่มที่จะ หันมามองแล้วก็ยิ้มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
นายมาเซลบอกว่าวันนี้ได้เข้าเยี่ยมลูกทั้งสองคนเวลาประมาณห้านาที
ซึ่งบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองที่ได้เข้าเยี่ยมนานขนาดนี้

ห้า นาทีปกติเนี่ยมาถึงนี่แบบมองผ่านทางห้องกระจกทาง ช่องมองผ่านตาอะไรแบบนี้นะครับ

ส่วนเด็กหญิงชะนิดานิรันดิโบเรลนะครับอายุเจ็ดปี

เดี๋ยวต้องดูดเสมหะอีกใช้เวลาอีกสี่สิบถึงห้าสิบนาที
วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
ฝั่งของนางสาวรัติการแม่ของเด็กผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีพยายามโทรศัพท์ไปสอบถาม
เพื่อจะสัมภาษณ์เรื่องราวความคืบหน้าต่างที่เกิดขึ้น

เพราะว่าช่วงนี้เหนื่อยล้าจากการดูแลลูก
เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะให้สัมภาษณ์
ค่ะวันนี้ก็มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไป